มาถึงนี่บ้างฮะซุปตาฟันน้ำนมนะฮะน้องมะลินะฮะจูงมือน้องณดลนะ
ขึ้นปกแพลวต้อนรับวันเด็กนะครับ
น้องมะลินะฮะจูงมือน้องนดลนะฮะนั่งแท่นซุปตาฟันน้ำนมควงคู่ไทย
แบบชุดไทยประยุกต์นะฮะขึ้นปกนิยสาร
น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะครับนี่นะน่ารักสุดๆนะกลายเป็นขวัญใจของพี่ป้านะ
อาไปเกือบข้อนประเทศนะฮะสำหรับซุปตาฟันน้ำนมน้องมะลิพาขวัญนะฮะ
ลูกสาวของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีนะครับแล้วก็ภรรยาสาวคนสวยนะฮะคุณโบแวนด้า
นะครับแล้วก็น้องนดลนะฮะลูกชายคนเล็กของนางเอกสาวนักกบสุวนันท์กับคุณบลูคนะฮะดนุพร
นะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะเมื่อวันที่ สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ทั้งสองหนูน้อยก็ขอทำหน้าที่นางแบบในแบบควงคู่กันไปถ่ายปก
สารแพรวนะฮะเป็นฉบับที่ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ปักสิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะต้อนรับวันเด็กที่จะถึงนี้นะครับ
ซึ่งทางแพลวเองนะฮะก็ได้มีการทยอยปล่อยภาพแล้วก็คลิปเบื้องหลังการถ่ายทำน่ารักน่ารักให้แฟนๆได้ชมกันด้วยนะครับ
โดยที่น้องมะลิแล้วก็น้องณดลเนี่ยมาในชุดไทยประยุกต์นะครับเหมาะสมกับวัยนะฮะโพสท่าถ่ายแบบกันแบบน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลยนะครับ
แต่ต้องบอกนะครับว่ากว่าจะได้ภาพเหล่านี้มาเนี่ยทำเอาแม่กบแล้วก็น้องโบเนี่ยนะต้องหัวหมุนเพราะว่าสองซุปตาตัวน้อยเนี่ยซนกันแบบสุด